เลขแล้วแต่ว่าพี่แจ๊คในมือถือพี่แจ๊คเนี่ยมันเต็มพลืดเลยคุณผู้ชมค่ะ

พี่ส้มเช้งสามช่านี่คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครติดตามโซเชียลของพี่ส้มเช้งเนี่ยนะ
จะรู้เลยว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยเป็นสายมูอีกหนึ่งคน
แล้วก็เป็นสายบุญด้วยเอะอะก็ตระเวนทำบุญไปที่ไหนเจอวัดเจออะไร
ที่สำคัญนะยังคอยเป็นสะพานบุญให้กับเหล่าแฟนคลับด้วย
ล่าสุดนี่เจ้าตัวพร้อมด้วยเพื่อนสีสายบุญพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ
ไปเลยจ้ะไปที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อไปถวายของมงคลไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธ
ซึ่งใช่ช่วงที่กำลังทำพิธีท่องคาถาไหว้ขอพรอยู่เนี่ย
ท็อฟฟี่ได้ถ่ายคลิปภาพบรรยากาศ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะที่ท้องฟ้า
บางคนบอกว่าเนี่ยท้องฟ้ามีลักษณะคล้ายกับช่วงศีรษะของพญานาค

ด้านหน้ามันเหินขึ้นมาเชอรี่มันนิดนึง
แล้วก็แบบมีลักษณะลำตัวเห็นไหม
เห็นมีตาด้วยใช่ไหมล่ะ ไม่ออกดิ
นี่ไงมีตาอะไรอย่างนี้

อย่างพี่แจ๊คมองแล้วก็แบบเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็ขนลุกนะ
เหมือนหงอนท่านอะนะอันนี้ความเชื่อนะ
ส่วนใครที่กำลังรอว่าอ้าว
ไปทั้งทีไม่มีขอโชคขอลาบขอตัวเลขบ้างเหรอ

พี่ส้มเช้งเนี่ยน่ารัก
นี่รับหน้าที่พาไปเลยจ้ะ
ไปที่ไหนดีไปส่องขันน้ำมนต์กันหน่อยคุณผู้ชม

ขันน้ำมนต์เราเห็นเป็นเลขอะไรพี่แจ๊คเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะ

ฉันเห็นเป็นเทียนเป็นเลขหนึ่งอะ
แต่ถ้าเลขหนึ่งไทยป่ะเลขหนึ่งไทยป่ะ
อันนั้นก็เลขหนึ่งไทยได้

แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นเลขอะไร

ห้าเนอะเห็นไหมเชอรี่

แล้วข้างบนตรงหนึ่งเป็นเจ็ด

แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดพิจารณาดูกันอีกทีนึงนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนคนนี้ค่ะกลายเป็นนักร้องสายบุญสายมูไปแล้วก็ว่าได้นะจ๊ะ

ว่างเมื่อไหร่ก็เหมือนพี่ส้มเช้งเลย
ระเวนไหว้พระขอพรเสริมความปังให้กับชีวิตอยู่ตลอด

ไปจังหวัดนครนายกไปทำบุญที่วัดสีชมพู

เต็มไปด้วยสีชมพูทั้งโบสถ์ทั้งกำแพง

ถ้าพวกเรามีโอกาสก็จะแวะไปทำบุญเหมือนกับน้องใบเฟิร์นนี่แหละ
คือจริงแล้วเนี่ยน้องไปเซอร์เวย์สถานที่เพื่อที่จะถ่ายทำซิงเกิ้ลใหม่ อ๋อ

ใช่เขาเดินนำเลยนะ

ซึ่งหลังจากที่ไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อย
หลวงตาก็พูดกับใบเฟิร์นว่า

แล้วก็ให้กระดาษกับใบเฟิร์นมาหนึ่งชิ้น

จะมีเลขอะไรให้เราได้ดูกันหรือเปล่า

หมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีบอกเลยคนนี้ดังมากล่าสุด
เอามือมาแล้วหลวงตาก็ให้ไอ้หลวงมา
รสนะคะ ซึ่งมีแม่ใหญ่อุ้ยนะคะ คุณแม่ของพี่
ผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่เนี่ยมาเจิมรถแห่ให้เพราะว่าเป็นอาวุโสไงคุณผู้ชมนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ

รูปรับรถอย่างเดียวมันบ่พอเด้

ขวาไม่มาโหลดห้องเพลงไปเลย

ก็ร้องเพลงแบบซิ่งม่วนนะคะเนี่ยค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลำม่วนขนาดนี้ก็
เห็งปังขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ

แต่งตัวสวยไปคุณผู้ชมรีบเดินทางไปตามสัญญาทันทีค่ะ

มันสมหวังดังปรารถนาค่ะ

ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเธอนี่แหละค่ะ
บอกว่าถ้าซิงเกิ้ลแรกของเธอ

ทะลุหนึ่งล้านวิวเมื่อไหร่จะมาร้องเพลงถวาย
ค่ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะ ปล่อยไปเพียงแค่หนึ่งเดือน
ยอดวิวทะลุหนึ่งล้านวิวเรียบร้อยค่ะ งานนี้นะคะ เจ้าตัวก็เลยรีบเดินทางไปรำ โอ้โ ห
แล้วก็ร้องเพลงดังกล่าวค่ะถวายเสียงต่อหน้าเจ้าพ่อพญาแลทันทีค่ะ
ซึ่งเพลงเพราะมากแล้วน้องก็จัดตั้งใจมากจัดเต็มคุณผู้ชม
เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะจริงๆค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะก็ยังได้จัดคอนเสิร์ตให้พี่น้องชาว ค่ะ
ชัยภูมิได้ม่วนคักม่วนอีหลีกันอีกเด้อและพี่น้องชาวชัยภูมินะคะ
ก็มอบมาลัยน้ำใจอยากให้ฟังดูนะคะว่าเป็นรวมทั้งหมดเท่าไหร่
รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกพันสองร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
เอาล่ะเขาในวงเล็บตามบทมาเลยนะคะห้าหกหกห้า นั่นไง
เพื่อพี่น้องลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลสิได้โชคดีกันเด้อ
ดิฉันจดไว้ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวเราสรุปให้

บิซี่มากบิซี่อะไรจดเลข
เออจดไปก่อนแล้วกันไปพาคุณผู้ชมไป